สวยสะบัดใส่ช่วงโควิด สิบเก้า กับสาวพิงกี้สาวิกาคนสวยกันหน่อย
คุณผู้ชมเห็นไหมว่าในช่วงโควิดสิบเก้าเธอก็มีกิจกรรมต่างเยอะแยะมากมาย
อยู่บ้านออกกำลังกายเล่นโยคะปั่นจักรยานเยอะแยะเลยค่ะ
งานนี้สาวพิงกี้นะคะได้ความฟิตแอนดเฟิร์มแบบสุดพลัง
น้ำหนักลดไปสามกิโลแล้วว่างจากนั้นเธอก็ยังขอสูตรคุณแม่มา
มาขายทางออนไลน์บอกเลยออเดอร์นี่ถล่มทลาย
เพราะว่าสามารถเก็บไว้กินได้ถึงสามเดือนแช่ช่องฟรีดไปได้เธอบอกแบบนี้
ปังตอนนี้ก็ไม่รู้จะปังตอนไหนแล้วจ้า
ก็ณวันนี้ก็คือออเดอร์ตลอดนะคะก็เป็นสูตรที่บ้าน
แล้วก็เป็นสูตรที่ไม่ค่อยมีในท้องตลาด
ส่วนเรื่องข่าวเมาส์ข่าวเช้าอักษรย่อต่างนานา
พิงกี้บอกสะบัดเลยเชิดใส่จ้า
ไม่ใส่ใจพวกปากหอยปากปูลั่นเลยนะ
โสดสนิทขอลุยธุรกิจแถมหมดโควิด
ยังต้องลุยถ่ายละครอีกสี่เรื่องรวดจ้า
ทำตั้งแต่อาทิตย์นี้ก็คือช่วงต้นนะคะ
ก็ทำทุกวันเลยแล้วก็ทำโรตีขาย
เลี้ยงดูตัวเองไปก่อนเนอะค่ะก็แฮปปี้มีความสุขค่ะ
มีความสุขค่ะมีธุรกิจค่ะสุขภาพแข็งแรงค่ะ